ตาดูให้ดีแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้เขาว่ากันว่า
พญานาคมาให้โชคสมหวังดังใจหลายคนแล้ว

ความเชื่อความศรัทธาในเรื่องราวของพญานาค
ยังคงมีอยู่ในสังคมไทย
วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปส่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เริ่มกันที่พญาอนันตนาคราชเก้าเศียร
ไปกันที่วัดป่าภูจันหอม
ตำบลคำเลาะอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่มีการทำพิธีบวงสวง
งานบุญอายุวัฒนมงคล
พระอาจารย์คมสรรเสนานิคม
เจ้าวาดวัดป่าภูจันหอม
เพื่อความเป็นจิริมงคล

นางรำหลายคนก็เดินไปที่ลานพญาอนันตนาคราช
เพื่อไปรำถวายต่อองค์พญาอนันตนาคาราชจำนวนหนึ่งเพลง
แถมยังมีการรำเดี่ยวถวายอีกด้วย
ส่งบุญกันแล้วชาวบ้านหลายคนไม่รอช้า
รอรับบุญลุ้นเสี่ยงโชคกันต่อ
ด้วยการเดินไปหาจุดที่มีตัวเลขปริศนา
ซึ่งก็มีคนตาดีไปเจอตรงฐานพญานาค

บอกเลยว่างานนี้ตาดีได้ตาร้ายอดโชคนะครับ
คุ้มพญานาควัดศรีสะอาดจังหวัดร้อยเอ็ด
ไปขอพรต่อกันที่คุ้มพญานาควัดศรีสะอาดจังหวัดร้อยเอ็ด
คุ้มพญานาคแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสว่าง
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
โดยสถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าเป็นแหล่งที่อยู่

ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
ลวดลายและสีสันขององค์พญานาคดูยิ่งใหญ่อลังการน่าเกรงขามและเป็นที่เคารพ
ของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง
ซึ่งภายในจะมีบ่อน้ำที่เหล่าพญานาคเนี่ยเล่นน้ำ
ที่ถูกสร้างด้วยช่างฝีมือมากความสามารถ
ที่มีความสวยวิจิตรที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด
โดยจะมีรูปปั้นของสองพญานาคาราชสุดยิ่งใหญ่
อย่างองค์พญานาคพ่อปู่วิรูปักโขนาคาราช
และแม่ย่านพเกตนาคินีวิสุทธิเทวี
สีขาวทองประดับอยู่กลางสระ
ที่สำคัญชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าพญานาคที่นี่
ก้มหัวให้พรสมหวังดั่งใจ
ซึ่งองค์พญานาคทั้งสองตามตำนานโบราณ
ท่านมีฤทธิ์ดนบันดาลให้เกิดโชคลาภ
ดังนั้นผู้ที่ศรัทธาจึงไปกราบไหว้ขอพร
ขอโชคลาภกับพวกท่านที่วัดแห่งนี้นั่นเองครับ
ใครที่อยากจะไปเที่ยวชมความงดงาม

ก็สามารถไปที่วัดศรีสะอาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือ
สารปู่พญานาคาราชเทพมงคล
วัดวงพัฒนาจังหวัดตราดครับ
สารปู่พญานาคาราชเทพมงคลได้ตั้งมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
คนที่มาขอโชคลาภหรือขอเรื่องต่างเนี่ย
ก็มักจะสมหวังตามคำบอกเล่าเลยล่ะครับ
โดยสมัยก่อนเนี่ยก่อนสร้างโบสถ์ที่วัด
มีคนกรุงเทพเขาฝันว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นถ้ำเก่า
โดยมีหินด่านก้อนใหญ่ขวางอยู่
ทุกวันนี้ก้อนหินก้อนใหญ่ก็ยังอยู่นะครับ

จึงมาบอกกรรมการวัดหรือเจ้าอาวาสวัดให้สร้างสารขึ้น

อยากจะมาสร้างบุญบารมีให้กับบริเวณท้องที่นี้
ทางกรรมการวัดจึงสร้างสารปู่พญานาคาราชขึ้นมา
และตั้งแต่สร้างมานั้นก็มีคนเดินทางมาขอพร
ขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายเลยครับ
ซึ่งส่วนมากก็สมหวังดังคำขอกลับไปตามๆกัน อุ้ย ไงก็สาธุไปก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อเหรอ อุ้ย ไม่อยากจะพูดเมื่อคืนนี้ฉันฝันถึงพญานาค